ถ้าคุณต้องเจอเรื่องราวแบบเธอ
เพื่อนบ้านบอกให้เอาไปไว้สถานสงเคราะห์ ไปแล้วร้องไห้ลงมาเหมือน
ทำใจไม่ได้ ที่สงเคราะห์เขาบอกไม่ได้หรอกแม่
น้องเขาได้รับความอุ่นจากแม่แต่แรกแล้ว
เอาไปก็ตาย ทำไม่ได้อะคุณ

คนเข้มแข็งกับปาฏิหาริย์ในชีวิตจริง
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย